กรณีที่คนขับรถส่งส้มนะคะถูกจับหลังจากที่เขาไปเจอ ยาบ้าอยู่ในกองส้มที่ตัวเองเอาไปส่งเนี่ยนะคะ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจไปแจ้งตำรวจแต่ตัวเองกลับถูกดำเนินคดีในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยนะคะ
ครอบครัวเป็นกังวลมากนะคะซึ่งครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวของนายพิชิตที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ไม่สั่งฟ้องได้ไหมเนี่ยนะคะในช่วงที่ไปร้องขอความเป็นธรรม
สื่อมวลชนไปรอทำข่าวเยอะแยะเลย

ก็คือพันรยาของนายพิชิตและลูก
ออกไปยืนอยู่กลางถนนเลยนะคะ

ถ้าแฟนหนูไม่ออกมา
หนูคงหนูไม่อยากอยู่แล้วค่ะ

วิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
นี่ค่ะ ไปนั่งอยู่กลางถนนแบบนี้
เอาลูกไปด้วยสองคนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถือป้ายช่วยพ่อผมด้วย
พ่อผมเป็นแพ้ยืนยันเลยว่าเป็นแพ้
เขาก็ทุกข์ทรมานใจมากนะคะตอนนี้

ในช่วงที่นางสาวกรยากร

อุ้มลูกชายอายุหนึ่งขวบและสิบเอ็ดปี

ลักษณะคล้ายกับการคิดสั้นนี้นะคะ
เพราะว่าเธอให้สัมภาษณ์เหมือนที่คุณจุธารัฐบอกไป
ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าสามีไม่ออกมาไม่อยากอยู่แล้วนะ

ตำรวจจราจรที่เห็นเหตุการณ์ต้องรีบเข้าไปสกัดรถเลยนะ
จากภาพนี้นะคะนี่เป็นตำรวจจราจรที่ไปช่วยกันสกัดรถ
แล้วก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมให้นางกรยากร
พาลูกกลับเข้ามานั่งสงบสติอารมณ์

นางสาวกรยากรก็เปิดใจกับทีมข่าวอีกครั้งนะคะ
บอกว่าเธอเครียดต้องแบกรับภาระหน้าที่แทนสามีทุกอย่างเลยตอนนี้
แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกช่วยสามีอย่างไร
หรือไปหาเงินส่งเสียลูกได้ยังไง
ก็เลยตอนนี้อยากฆ่าตัวตายเพื่อให้จบเรื่องราวทั้งหมดเลย
เหตุการณ์นี้นะคะสืบเนื่องมาจากเอาย้อนไปกันหน่อยนะคะ

จากกรณีที่นายพิชิตเชิดธรรมสามีของนางสาวกรยากร
ได้รับจ้างขับรถบรรทุกส้มไปขาย
แต่ระหว่างที่เรียกขายไปเรื่อยกำลังเทส้มให้กับแม่ค้า
ที่มารับซื้อปรากฏว่ามีรังใบหนึ่ง
ที่มีห่อวัสดุต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นยาเสพติดซุกซ่อนอยู่
นายพิชิตและแม่ค้าคนดังกล่าวก็ช่วยกันแกะดูตรวจสอบดูข้างใน

ที่เห็นไอ้กล่องต้องสงสัยเนี่ย
พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนี่คือในคลิปนะ
คือเขาแกะไปด้วยอัดคลิปไปด้วย
เป็นหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ซึ่งก็พบว่าข้างในนั้นมันเป็นยาบ้าจริง

ก็เลยโทรแจ้งตำรวจสพคลองหลวงมาตรวจสอบ
แต่พบว่าตำรวจจับตัวนายพิชิตนั่นแหละ

ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ทั้งที่ต่อมาตำรวจสามารถติดตามเจ้าของยาบ้า

ซึ่งเจ้าของยาบ้าได้รับการสารภาพ
เขาไม่รู้จักกับนายพิชิตที่อัดคลิปแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็บอกว่านายพิชิตไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ตอนนี้นายพิชิตยังถูกควบคุมตัว
แล้วไปส่งสารฝากขังแล้วด้วยนะ
เพราะฐานะยากจนไม่มีเงินประกันตัว
เพราะว่ามันผ่านกระบวนการศาลไปแล้วไงคะ

ทำตามนั้นเขาส่งสำนวนไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เข้าสู่การต้องเอาเงินมาประกันตัว

สรุปว่าเขาไม่มีเงินประกันตัวเขาก็ต้องอยู่ในคุกเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้มีการร้องเรียนผ่านเพจไทยรัฐแจ้งข่าว
และเมื่อวานนี้ครอบครัวของนางสาวกรยากรพร้อม
นายวรกรพงธนากุลทนายความ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยค่ะ

ดำเนินคดีใหม่หรือมีคำสั่ง

ให้ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ
โดยเรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจโทวิเชียน

ผู้กำกับการสอบสวนสพคลองหลวง
เป็นตัวแทนในการเจรจากับผู้เสียหายค่ะ

บอกสั้นว่าคดีนี้จะต้องมีการตรวจสอบ
และพิจารณาอย่างเร่งด่วน
หากนายพิชิตถูกดำเนินคดีแบบไม่เป็นธรรม
พนักงานสอบสวนส่งคำร้อง
ไม่ฟ้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการ

มีการเอาผิดกับตำรวจที่ทำสำนวนคดีนี้หรือเปล่า

ตอนนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบได้นะคะ
เนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ

สำหรับครอบครัวของนางสาวกรยากรนะคะ
ในกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็คือเอากำลังขอส่งกำลังใจช่วย